ส่วนวิธีการกู้เรือลำนี้นะคะมีวิธีการอย่างไร
เดี๋ยวคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะจะใช้เทคโนโลยีกราฟิก immersive อธิบายค่ะ
เรือลำนี้เกยตื้นขวางคลองสุเอตที่อียิปต์อยู่เป็นเวลาหกวัน
วันตลอดเวลาทั้งหมดเนี่ยเจ้าหน้าที่ระดมกำลังในการที่จะหาทางทำให้มันพ้นจากการเกยตื้นขวางคลองให้ได้
เนื่องจากความเสียหายมันเยอะเหลือเกินนะครับ
เรือลำนี้กำลังจะไปส่งสินค้านะครับไปจากจีนจะไปส่งที่เนเทอร์แลนด์
ผู้เชี่ยวชาญใช้ทุกวิถีทางใช้ทุกปัจจัยในการแก้ไขปัญหา
แม้กระทั่งการฉวยจังหวะในช่วงเวลาที่เกิดกระแสน้ำขึ้นจากคืนพระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้นะฮะ
พอมีกระแสน้ำขึ้นขึ้นมาเนี่ยใช้วิธีการอื่นในการแก้ไขปัญหาร่วมด้วยนะครับ
ทั้งการขุดทรายนะฮะเอาเรือเนี่ยมาช่วยลากจูงนะฮะ
สุดท้ายแล้วใช้เวลา หก วันก็สามารถปลดปล่อยเรือลำนี้ให้พ้นจากการเกยตื้นขวางคลองสุเอซที่อียิปต์ได้นะครับ
ตอนที่เกิดปัญหาเนี่ยนะฮะมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่มีการประเมินกันนะครับ
คือวันละ สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทย สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทต่อวันนะครับ
เรือลำนี้ยาวสี่ร้อยเมตรกว้างห้าสิบหกเมตรนะครับ
ผมลองกลับเป็นแนวตั้งนะฮะสำหรับความยาว สี่ร้อย เมตร และเปรียบเทียบดูนะครับ
ขณะเดียวกันถ้าเทียบกับเรือดังด้วยกันนะครับ
นี่คือเรื่องของความยาวนะครับท่านผู้ชมครับ

เอาแบบเต็มลำเลยนะฮะได้ทั้งหมดสองหมื่นตู้
เมื่อบรรทุกแบบเต็มเอียดเต็มลำแล้วเนี่ย
กี่กิโลกรัมก็เอา หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ยคูณหนึ่งตันเข้าไป
ถ้าเทียบกับรถขนอ้อยในบ้านเรา รถขนอ้อยหนัก สี่สิบ ตันคันหนึ่งนะฮะ
ด้วยขนาดที่ใหญ่และยักษ์แบบนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังกันแบบทุกวิถีทางนะครับ
ในการทำให้เรือพ้นจากการขวางคลองสุเอทให้ได้
ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอย่างละเอียดเลยนะครับว่าวิธีการที่เขาใช้กันนั้น ใช้วิธีการแบบไหนยังไงบ้าง
ถือว่ามีความท้าทายมากนะครับทุกผู้ชมครับใช้หลากหลายวิธีการครับ
นี่ฮะนี่คือหนึ่งในวิธีการนะครับระดมรถมาขุดทรายที่บริเวณหัวเรือนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังต้องใช้เรือมาช่วยด้วย
ระดมเรือมาดูดทรายที่บริเวณใต้ท้องเรือกับท้ายเรืออีกนะครับ
นอกจากนี้ยังใช้เรืออีกสิบลำนะครับมาลากจูงเรือยักษ์ลำนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
อีกหนึ่งปัจจัยที่มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับนั่นก็คือเรื่องของระดับน้ำในคลองสุเอตที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
สืบเนื่องมาจากคืนวันพระจันทร์เต็มดวงนะฮะทุกปัจจัยเหล่านี้นะครับ
ทำให้เรือยักษ์เอเวอร์กีเว่นสามารถกลับมาลอยลำพ้นจากการขวางคลองสุเอตได้เป็นผลสำเร็จนะครับ
การเดินเรือก็สามารถเดินเรือกันได้ตามปกติ แต่ท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ยังต้องสรุปหาสาเหตุกันต่อไปนะครับว่า
อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงนะครับเพราะอุบัติเหตุในครั้งนี้ ยังไม่ได้สรุปเสียทีเดียวนะครับว่า
สืบเนื่องมาจากเรื่องของกระแสลมที่พัดจนเรือเอเวอร์กิเว่นเนี่ยขวางคลองสุเอตนะฮะ
อาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดของบุคคลหรือความผิดพลาดทางเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้
ทั้งหมดยังต้องรอการสรุปหาสาเหตุที่ชัดเจนกันต่อไปนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ
คือเขาสรุปหาสาเหตุเพราะว่าตอนที่ขวางคลองอยู่แล้วก็
เรือจากทั่วโลกเขาแล่นผ่านกันไม่ได้เนี่ยมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยตก สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
คิดเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยกว่าล้านบาทต่อวัน ค่ะคือต้องหาสาเหตุจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ